มีเรื่องราวในโลกโซเชียลที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง
แล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะเขาไปถ่ายรูปผู้หญิง
ที่นั่งอยู่ในร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า
แต่ผู้หญิงคนนี้นั่งขัดสมาธิ

เขาโพสต์ภาพแล้วเขาก็มีข้อความแบบ
โอ้โหด่าผู้หญิงคนนี้เสียหายเลยอะ
บอกว่าไม่มีมารยาทไม่เหมาะสม

นั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้อย่างนี้
นี่เขาก็จะเห็นแต่ช่วงเอวกับช่วงเข่า
เขาก็ไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
แต่เขาก็วงกลมว่าเนี่ยนั่งขัดสมาธิแบบนี้

เขาบอกไม่มีมารยาทไงผู้ชายคนนี้

อยากจะบอกทุกท่านโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีทั้งหลาย
ไม่ว่าคุณจะสวยรวยหรือหน้าที่การงานดีแค่ไหน
การนั่งขัดสมาธิบนที่นั่งโต๊ะอาหารโดยเฉพาะตามห้าง

มันไม่สุภาพราคาคุณตกทันที
มารยาทเบื้องต้นบนโต๊ะอาหารนะครับ

ไม่รวยไม่จำเป็นต้องทำตัวให้จนตาม
คุณสมบัติผู้ดีควรมีติดตัวไว้ในทุกคน

มันคือการเคารพตนเองและผู้อื่น
ที่สำคัญรายละเอียดเล็กน้อยแบบนี้ใส่ใจกันนิด
แฮชแท็กถ้าพ่อแม่ไม่สั่งสอนผมสอนให้นะครับ

คือถ้าอ่านจากข้อความของผู้ชายคนนี้เนี่ย
ไปแอบถ่ายรูปเขาแล้วเอามาโพสต์แล้วก็มาพูดแบบนี้เนี่ยนะ
คือต้องถามถามคำเดียวเลยว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
จริงแล้วต้องมาด่ากันขนาดนี้
ร้านอาหารเขาก็ยังไม่ได้ห้ามเลย
ที่ร้านเขาก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้จะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ห้ามไปนั่งขัดสมาร์ทบนโต๊ะระหว่างรับประทานอาหารในร้านอย่างนี้
แล้วมันไม่ใช่แบบโอ้โหเป็นแบบในโรงแรมหรูหรามีทีมงาน
งานสำคัญที่แบบมีผู้หลักผู้ใหญ่มาอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
คือทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนโพสต์ค่ะครับ
ในต้นวัชรพาณิชย์นะคะ
เขาบอกว่าเขามีทัศนคติส่วนตัวค่ะ
ที่ไม่ชอบเห็นคนนั่งขัดสมาตามร้านอาหารที่เป็นที่ส่วนรวม
เพราะว่ามันไม่ให้เกียรติสถานที่แล้วก็ไม่ให้เกียรติคนอื่น
คือพอหลังจากเขาโพสต์ไปเนี่ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ มันเยอะมันเยอะ

หนักมากเขาก็เลยบอกว่าก็เมื่อวานเนี้ยเขาเห็นว่า
ผู้หญิงคนนี้นั่งขัดสมาธิในร้านอาหารก็เลยถ่ายรูป
แล้วเขาก็ไม่ได้ถ่ายรูปให้เห็นหน้าผู้หญิงนี่

ถ่ายรูปไม่เห็นหน้าเขาแล้วมาโพสต์แล้วมาว่าเขาเนี่ยกันได้
ถามทนายให้ใช่ไหมว่าตกลงแล้วมันจะเอาผิดอะไรได้หรือเปล่า
แล้วนายต้นคนนี้ค่ะบอกว่าเขาเอามาโพสต์แล้วก็พิมพ์ข้อความเนี่ย
เป็นเฟซบุ๊คส่วนตัวเขาก็ไม่ได้คาดคิด
แต่ว่ามันพลาดตรงที่เปิดเป็นสาธารณะไง
คนก็เลยเอาไปแชร์กลายเป็นเรื่องดราม่า
เขาก็ตกใจนะแก้โพสต์แล้วก็ทักข้อความไปหาผู้หญิงที่คิดว่าเป็นผู้หญิงที่ถ่ายภาพมาด้วย
เพื่อขอโทษแล้วก็เฟซบุ๊กไลฟ์ขอโทษไปแล้วด้วยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษผู้หญิงที่ถูกพัดพิง
ขอโทษสังคมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เป็นกระแสดราม่ายอมรับว่าผิดพลาดไปแล้ว
ครอบครัวก็ออกมาเตือนว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะครอบครัวก็เตือนเขาแล้วค่ะ
วัฒนธรรมของขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับแต่ผมมองว่าอย่างเรื่องง่ายๆเรื่องของการนั่งการอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ที่ universal มันเป็นเรื่องที่เราไปใช้กับกับทั่วไปสมมุติคุณเดินทางไป ร้านอาหารต่างประเทศที่ต่างประเทศอาจจะไม่ได้ร้านหรูหรานะครับไปทานแล้วถ้าเกิดไปนั่งยกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคนเขาคงมองมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับ
บางคนพยายามจะจูงไปเรื่องของการเหยียดเพศว่าเราไปเหยียดเพศหญิงนู่นนี่นั่นนะครับ
ผมไม่ได้ไปเหยียดเพศหญิงหรือเพศใดอย่างที่ผมบอกว่า
ตอนนั้นความเห็นส่วนตัวของเราก็คือท่านั่งนี้ไม่ว่ากับทุกเพศไหนก็ตาม
มันก็เป็นท่านั่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ
ไม่มีปัญหาที่เขาจะไปนั่งที่วัดหรือทานขันโตกหรืออะไรอย่างนี้มัน
มันเป็นบริบทของวัฒนธรรมนั้นนะครับ
แต่แต่อันนี้มันก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาและมันก็เป็นทัศนคติส่วนตัวของผม
ซึ่งผมดันไปโพสต์ ให้มันออกมาเป็นในรูปแบบของสาธารณะ
เรื่องมันก็เลยลามไปกระทบกับคนอื่นหลายคน
แล้วก็ด้วยคำพูดอย่างที่ผมบอกด้วยคำพูดที่มันไม่เหมาะสม
ฟังดูแล้วมันมีการดึงคุณพ่อคุณแม่เขามาเราก็อยากจะขอโทษ
แทนของคุณพ่อคุณแม่เขาครอบครัวของผู้ที่คนที่อยู่ในภาพ
ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าน้องเขาชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ฝากขอโทษไว้ในที่นี้นะครับ
เท่าที่ฟังเนี่ยเขาก็ยังคงมีทัศนคติว่าการนั่งขัดสมาธิในที่สาธารณะ
ร้านอาหารที่ชุมชนมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
เป็นสิ่งที่วัฒนธรรมแบบนี้ทำไม่ถูก
ประเทศก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ พยายามดูภาพใกล้ๆอยู่ค่ะว่าใช่ดิฉันหรือเปล่าเคยเหมือนกันไง คือเคยเอาสารภาพว่าเคยเหมือนกันอะ แต่มัน ไม่รู้นะผมมองแล้วไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะ ต่างประเทศผมก็ไม่ได้ไปบ่อยอะท่านผู้ชม คือเอาจริง

นั่งกินข้าวตามร้านอาหารในต่างประเทศเนี่ย นั่ง ขัดสมาธิได้ไหม คือมันอาจ จะ แล้วแต่บริบทแล้วแต่งานนะนะแต่จริงๆแล้วส่วนตัวก็มองว่าคือ อืม
คุณไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปทำอะไรมา
สูงเดินมาจนเมื่อยมาทั้งวันหรือทำงานยืนจนเหนื่อยมาทั้งวัน
พอจะมากินข้าวขอนั่งขัดสมาธิแป๊บนึงเถอะมันเมื่อยอะ
นึกออกป่ะมันเป็นไปได้ไงแล้วคุณไปด่าเขาขนาดเนี้ย
เออถ้าเขา อยู่ในสถานที่หรือว่าร้านอาหารก็ได้
แต่ว่าเป็นงานอ่าทำบุญเลี้ยงเพลงพระอืม
แล้วมีพระนั่งฉันข้าวอยู่ด้วยแล้วตัวเองก็มานั่งขัดสมาธิต่อหน้าพระเอออย่างเงี้ย
ใช่ มันอยู่ที่บริบทด้วยอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ดูจากสภาพด้านหลังแบ็คกราวอะไรอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นว่าจะนั่งขัดสมาธิไม่ได้ไง
แต่คุณจะคิดเห็นอย่างไรอันนี้มันก็เป็นสิทธิ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องในใจของคุณ แต่ไปทำแบบนี้มันไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูปเขาจะเห็นหน้าไม่เห็นหน้ากันแล้วแต่แล้วมาโพสต์แล้วมาว่าเขาเนี่ย
ฟ้องกลับได้ไหมเอาผิดได้ไหม ต้องถามทนายฮะเพราะว่าพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
นายเดชากิติวิทยานันท์นะฮะเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับ
นายเดชานะครับ บอกว่าหญิงสาวที่ปรากฏในภาพ
จะเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้าก็แล้วแต่สามารถฟ้องร้องจากคนโพสต์ได้นะครับ
เนื่องจากการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
โดยการแอบถ่ายแล้วก็เอาไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์
โดยไม่ได้รับอนุญาตผิดพรบคอมพิวเตอร์นะ
เป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอายหรือความเดือดร้อนด้วย
ยิ่งเป็นการโพสต์ในโซเชียลแบบนี้มีความผิดข้อหามินประมาท
โดยการโฆษณาด้วย โทษนี่หนักนะครับ มีโทษจำคุก สอง ปีนะครับ ผิดแล้วไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าหรอกครับ เราสังเกตในข้างหลังมันมีคนอยู่ พอมาโพสต์เป็นข่าวใหญ่คนข้างหลังรู้เลยว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเขาเสียหายไหม อ่าแล้วข้อความเนี้ยพ่อแม่ไม่อบรม
มสั่งสอนนี่เป็นไงโอ้โหฟังแล้วมันแรงนะผมยังสงสัยว่าพ่อแม่ของคนที่นั่งขัดสมาธิหรือว่าคนที่ว่าเขาที่ไม่อบรมสั่งสอนเนี่ยผมยังสงสัยอยู่นะ ที่ทำแบบนี้มันดูไม่เหมาะสมแล้วเป็นหน้าที่ของเขาเลยเขา

แล้วก็เอาสิทธิ์เอาอะไรที่จะไปอบรมสั่งสอนเขา
บางคนเขาก็เรียกว่าไปเผือกไปอะไรต่างเนี่ย
เรื่องชาวบ้านมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
เนี่ยก็เหมือนการใส่เสื้อผ้าเนี่ยจะใส่แบบไหนก็ได้

ทรงผมบางคนก็สีแปลกก็มีเห็นนะ

ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย

คือผมว่าบางทีเนี่ยมันต้องปล่อยผ่านบ้าง

อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ดี
อันนี้ทำไม่ถูกโดยที่คุณคิดของคุณคนเดียวแล้วคุณก็
ไปว่าเขาไปด่าเขาไปโพสต์ต่อว่าเขาเนี่ย

เพราะเรื่องโพสต์เนี่ยนะคุณเห็นมาสอนทุกวันนี้

นั้นนะ นี่ความจริงมีเรื่องการเมืองนะ